ดูอีกหนึ่งเหตุทะเลาะวิวาทกันนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ย่านดอนเมืองค่ะ
มีชายคนนึงเขาเมาแล้วก็จะเดินไปซื้อเบียร์ที่ร้านชำ
ปรากฏว่าไปเจอนุ่มที่ส่งอาหารนั่งกินเบียร์กับกลุ่มเพื่อน
บอกว่าถ้าเมาก็ให้กลับบ้านได้ยินเท่านั้นก็ฉุนจัดค่ะ
กลับบ้านไปไปเอามีดมาไล่แทงจนมีคนเสียชีวิตนะคะ

คลิปเหตุการณ์ชุลมุนขณะกลุ่มชายทะเลาะวิวาดกัน
นายพัทรพลแสนฤดีวัยสามสิบปีชายเสื้อเหลือง
ถือมีดไล่แทงกลุ่มชายส่งอาหารแกรปฟู้ด

ปากซอยวัดเวรุวนาราม สิบห้า เขตดอนเมืองกรุงเทพ
เป็นเหตุให้นายอิทธิพลทรัพย์สมบูรณ์หรือเก่งวัย สี่สิบหก ปี
ถูกแทงที่หน้าอกซ้ายและขวาข้างลำตัวซ้ายรวมสี่แผลเสียชีวิต
และนายโสพลคำเจริญวัย ยี่สิบห้า ปีบาดเจ็บสาหัส
ถูกแทงที่หน้าท้องลำไส้ทะลักออกมาด้านนอก
เจ้าหน้าที่จึงเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนนายพัทรพลผู้ก่อเหตุเองก็ได้รับบาดเจ็บ
ศีรษะแตกและแขนขวาถูกฟันเกือบขาด
เจ้าของร้านขายของชำซึ่งอยู่ในเหตุการณ์เล่าให้ฟังว่า
ในเก่งผู้ตายมีอาชีพขับแก๊ปฟู้ดนั่งดื่มเหล้ากับเพื่อนรวมเจ็ดคน
กระทั่งช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งครึ่งนายพัทรพลขี่รถจักรยาน
ยนต์มาจอดหน้าร้านอาการมึนเมาใบหน้าและแขนมีรอยแผลถลอก
จากนั้นเข้ามาขอซื้อเบียร์สองขวดพร้อมพูดทำนองว่าถูกทำร้ายมา
เพื่อนในกลุ่มของนายเก่งที่รู้จักกับนายพัทรพล
แต่น่าจะรถล้มมากกว่าถ้าเมาก็กลับไปนอน
จากนั้นนายพัทรพลจึงขี่รถกลับบ้าน
ผ่านไปประมาณห้านาทีก็ปั่นจักรยานกลับมาใหม่
เดินเข้ามาทำร้ายในเก่งจากด้านหลัง
ล็อกคอใช้มีดจ้วงแทงลำตัวและที่หน้าอกหลายครั้ง
กลุ่มเพื่อนของนายเก่งพยายามเข้าห้าม
แต่ก็ได้รับบาดเจ็บส่วนนายพัทรพลพยายามวิ่งหนี
แต่ไปไหนไม่รอดถูกวัยรุ่นระแวกนั้นช่วยกันจับตัวเอาไว้ได้
เพื่อนรุ่นน้องของผู้ตายที่อยู่ในเหตุการณ์
ยืนยันว่าไม่เคยรู้จักนายพัทรพลมาก่อน
แต่คืนวันที่เกิดเหตุแค่หวังดี
บอกกับเขาว่าถ้าเมาให้กลับบ้าน
แต่กลับถูกไล่แทงอย่างบ้าคลั่ง
พี่เก่งโชคร้ายนั่งหันหลังอยู่หัวโต๊ะ
ถูกแทงคนแรกและกระหน่ำแทงรวมสี่แผลจนเสียชีวิต
ฝากขอโทษครอบครัวพี่เก่งที่ช่วยพี่เก่งเอาไว้ไม่ได้

ก็เอาไม่อยู่ก็แทงไปก็แทงอีกคนอีก
แล้วก็ไปไล่แทงคนอื่นต่ออีก
ไม่ได้ไล่แทงไม่ได้แทงคนเดียวก็แทงไล่แทงมั่วหมด
ก็ไม่มีใครไม่มีใครทราบเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น

ทางญาติคนที่ทำเขามาตอนหลัง

แล้วก็ขอโทษ ทางญาติเขาด้วย
ที่ดูแลไม่ดีครับ

ไม่ทันได้แบบรู้ว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้

น้องชายไม่เคยรู้จักกับผู้ก่อเหตุมาก่อน
แต่กลับถูกไล่แทงจนเสียชีวิต
หนำซ้ำคนก่อเหตุยังไล่ฟันคนอื่น

ยอมรับว่าโกรธแค้นแต่อโหสิกรรมให้
ไม่ต้องมาขอโทษไม่ต้องมาเยียวยา

น้องชายก็ไม่มีวันกลับคืนมา
น้องผมไม่ได้พูดไม่ได้ยุ่งไม่รู้จักกันเลย
แต่เขามาถึงเขาคือเขาซัดเลย
ซัดไปมั่วแบบบ้าคั่ง
ก็เผชิญรับกรรมกันไปก็แล้วกัน

ผมกับครอบครัวทรัพย์สมบูรณ์

ไม่คิดติดใจ ถือคิดซะว่าเป็นกรรม
แต่ขอ ขอความกรุณาแล้วกันว่า
ไม่ต้องมาให้พวกผม ลำบากใจดีกว่า
แต่ไม่ต้องให้เขาสบายใจได้ว่าพวกผมไม่ไม่มี

ไม่จำเป็นต้องมาเยียวยาอะไรผม

กี่บาทมันก็ทดแทนชีวิตน้องผมไม่ได้
เมืองต้นตำรวจสนดอนเมืองอายัดตัวนายพัทรพลไว้ก่อน

พร้อมกับเร่งสอบปากคำพยานที่อยู่ในเหตุการณ์และผู้บาดเจ็บ
รวมทั้งตรวจสอบกล้องวงจรปิดในบริเวณที่เกิดเหตุ
เพื่อดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุต่อไป
สุชาดาสิริคงข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน